รายงานเรื่องของจริงอยากให้รายงานเรื่องของหน้ากากอนามัยกันหน่อย

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไว้วางใจไม่ได้กับโควิดสิบเก้านะคะ

บุคลากรทางการแพทย์เองก็ติดเชื้อแล้ว
ของไทยเราค่ะเป็นบุคลากรทางการแพทย์คนแรกเลยนะที่ติดเชื้อ
และสถานการณ์ล่าสุดที่ญี่ปุ่นนี่ก็น่ากลัว

เนื่องวันนี้เนี่ยเพิ่มมาวันเดียว หกสิบเจ็ด ราย

คือสถานการณ์นี้ยังไม่น่าไว้วางใจอย่างยิ่ง
คือญี่ปุ่นเข้าสู่ภาวะวิกฤตแล้วนะคะสำหรับกรณีของตัวเลขผู้ติดเชื้อ
ค่ะทีนี้เรามาดูภาพรวมกันหน่อย
สำหรับเรื่องของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ตอนนี้ทั่วโลก
ถ้ารวมทั้งหมดเลยทุกประเทศผู้ติดเชื้ออยู่ที่กว่า หกหมื่น ราย
ส่วนในไทยนะคะอย่างที่บอกไปว่ามีบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดเชื้อแล้ว
คือบุคลากรทางการแพทย์ไปดูแลผู้ติดเชื้อมาก่อน
แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้มีการสวมหน้ากากอนามัยป้องกันค่ะ
ก็เลยทำให้ติดมาด้วยนะคะ
นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรค
ก็แถลงถึงสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
โดยพบบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ติดเชื้อไวรัสนี้เป็นรายแรก
โดยเป็นหญิงวัย สามสิบห้า ปี ซึ่งเคยสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย
ไปติดเชื้อที่สถาบันบำราชนราดูนนะคะ
โดยไม่ได้มีการสวมหน้ากากอนามัยป้องกัน
ขณะที่เจ้าหน้าที่อีก ยี่สิบสี่ คนที่ดูแลผู้ป่วยอยู่ระหว่างการเฝ้าระวัง
ซึ่งทางอธิบดีกรมควบคุมโรคยืนยันว่า
บุคลากรคนดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่บุคลากรของทางสถาบันบำราชนราดูล
และได้มีการส่งตัวเข้ารักษาที่สถาบันบำราศนราดูรแล้วค่ะ
ผู้ติดเชื้อที่ยืนยันล่าสุดในประเทศไทยนะคะก็มีทั้งหมด สามสิบสี่ ราย
แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านเพิ่มอีกหนึ่งรายเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน
เพศหญิงอายุห้าสิบหกปีรวมแล้วเนี่ยแพทย์ให้กลับบ้านแล้วสิบสี่รายนะคะ
ยังเหลือรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีก ยี่สิบ ราย
ซึ่งผู้ป่วยที่มีอาการหนักมีอยู่สองรายด้วยกัน
แพทย์ยังดูแลอย่างใกล้ชิดและอาการทรงตัวค่ะ
ส่วน หนึ่งร้อยสามสิบแปด คนไทยที่กลับมาจากอู่ฮั่นประเทศจีน
มีเพียงแค่หนึ่งรายนะคะที่ยังพักดูอาการที่โรงพยาบาลชนบุรี
ที่เหลืออีกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนก็พักอยู่ที่อาคารรับรองสัตหีบ
ทุกคนไม่มีไข้และยังรับประทานอาหารได้ดีค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องความคืบหน้าในประเทศ
ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นรายที่ห้า แล้วก็ยังมีภรรยาของแพทย์คนนี้
และผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่ติดไปอีก
ส่วนสามรายก่อนหน้านี้ที่พบในโรงพยาบาลนี้นะคะก็คือเป็นแพทย์แล้วก็มีผู้ป่วยของโรงพยาบาล
ทางแพทย์และพยาบาลตลอดจนเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทุกรายที่มีประวัติติดต่อกับผู้ติดเชื้อทั้งห้าคนนี้ค่ะ
ก็ต้องเข้ารับการตรวจร่างกายเพิ่มเติม ในขณะที่โรงพยาบาลแห่งนี้ปิดรับผู้ป่วยผู้ป่วยใหม่แล้วนะคะ ตั้งแต่วันศุกร์
ชาติของจีนแถลงค่ะว่าตอนนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย
กำลังมาถึงจุดวิกฤตที่สุด และถือเป็นภารกิจเร่งด่วนของจีนที่จะควบคุมการแพร่ระบาด
อย่างไรก็ตามยังคงมีสัญญาณดีนะคะเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ในมณฑลอื่นๆที่นอกจากหูเป่ย
มีแนวโน้มที่ลดลงต่อเนื่องแต่ในหลายพื้นที่ของหูเป่ยจำนวนผู้ติดเชื้อ
ยังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ โดยตอนนี้ก็มีการสร้างโรงพยาบาลภาคสนามในเมืองอู่ฮั่นเก้าแห่งแล้ว
สามารถรองรับผู้ป่วยได้กว่า หกพันเก้าร้อย ราย วันนี้ยอดรวมทั่วโลกเนี่ยนะคะ
ยังขยับขึ้นค่ะตอนนี้ยอดผู้ป่วยทั่วโลกอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
และยอดผู้เสียชีวิตไปอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก ศพเนี่ยนะคะ โดยผู้เสียชีวิตวันนี้เนี่ยเป็นชาวจีนทั้งหมด
ส่วนผู้ป่วยรายประเทศวันนี้เนี่ยที่น่าสนใจก็คือไปพบผู้ป่วยรายแรกในอียิปต์ค่ะเนี่ยเป็นทวีปของแอฟริกาประเทศแรกเลยนะคะ
นอกจากนี้เนี่ยเป็นรายแรกของทวีปแล้วก็เป็นผู้ป่วยรายแรกในประเทศด้วย ทีนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ
นอกจากเรื่องของการติดเชื้อภายในโรงพยาบาล ก็มีการแถลงเพิ่มเติมมาล่าสุดเรื่องของการพบผู้ติดเชื้อบนเรือสำราญ
มีถึง สามสิบแปด รายที่ยังไม่ได้แสดงอาการเลย เพราะฉะนั้นเฉพาะยอดรวมของผู้ติดเชื้อเฉพาะบนเรืออยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า รายแล้วค่ะ
ส่วนผู้ป่วยในเคสอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเรือสำราญก็จะมีคนหนึ่งที่เป็นชายอายุประมาณ หกสิบ ปีที่เดินทางไปที่รัฐฮาวาย
ประเทศสหรัฐอเมริกาและไม่เคยเดินทางไปประเทศจีนมาก่อน
ก็เลยทำให้ตอนนี้ทางการฮาไวน์เขากำลังเร่งแกะรอยโรค
ว่าผู้ชายคนนี้ไปติดต่อสัมผัสใครใกล้ชิดหรือเปล่า
ก็กลัวเดี๋ยวมันจะไประบาดที่ฮาไวน์อีกนะคะ
ใช่ค่ะก็ย้ำแบบนี้แล้วกันสำหรับคนไทยนะคะ
ยังคงวางใจไม่ได้กินร้อนช้อนกลางล้างมือจำไว้ให้แม่น
เวลาต้องจับอะไรก่อนที่จะมาจับตัวจับหน้า

ไม่ต้องกลัวมือเปื่อยมันไม่เปื่อยง่ายนะคะ